สนุกสนานกับนาฏศิลป์สร้างสรรค์ที่กำลังโด่งดังบนโซเชียล
บุกโรงเรียนที่มีแต่รอยยิ้มและความสุขของผู้สูงอายุ

ขาประจำพลาดไม่ได้กับหลากหลายเมนูเด็ด
ที่นำมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคย

สี่นาฬิกาเป็นต้นไป